ครศรีที่นั่นก็ต้องไปจับงูเหมือนกัน
มาแล้วเขาบอกว่าเจองูจงอางความยาวเกือบสี่เมตร
มานอนขวางหน้าบ้านนะครับ ขนลุก
ว้าวนี่ก็ใหญ่เหมือนกัน

งูจงอางคุณชิสาทางใต้เขาเรียกว่า บองหลา
นั่นไง บองลาบองลา

คุณผู้ชมฮะทีมกู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงศรีชนฮะ
รีบเลยฮะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชน
ในพื้นที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลฉลอง

กว่าสี่เมตร ลำตัวใหญ่ด้วยนะคะ
แต่ทำไปเล่นไปบองหลาก็ประมาณนี้นะถ้ามันโตเต็มวัย
เท่าที่เคยเห็นที่เคยเล่ากันนะ

โหเห็นแล้วนึกถึงเรื่องแม่เบี้ยเลย
โอ๊ยคุณเนี่ย

เจ้าของบ้านคุณทงชัยแก้วนาคอายุห้าสิบหกปีเขาบอกว่า
ตอนนั้นเลิกงานกลับมาบ้านกำลังจะไขกุญแจหน้าบ้าน
ตกใจดิ งู
งูมันมานอนขดขวางประตูอยู่ โอ้โหเท่านั้นแหละครับ

เขาคาดว่างูตัวนี้มันน่าจะเลื้อยมาจากสวนยางพารา
มันออกมาหากินนั่นแหละคุณเห็นไหมข้างเนี่ย
เป็นป่าน่ะเออใช่ไหม
มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีสัตว์เลื้อยคานที่ดุร้ายอย่างเช่น
งูจงอางหรือบองหลาแบบนี้
แล้วกลมย้อยใหญ่นะทางพื้นที่ภาคใต้อุดมสมบูรณ์ไง
แล้วมันชอบอยู่มากแล้วตัวมันย้ายใหญ่ยาว
เอามาอะเนี่ยมาวัดอะดึงให้มันยาวแล้ววัดเนี่ย
เมตรคุณคิดดูแล้วกัน
โอ้โหนึกว่าสายฉีดยางไอ้ฉีดน้ำ

ใช่ไหม เออแน่แล้วขนาดลำตัวมันหัวใหญ่กว่าแขนพี่เขาอีกอะ อืม
แล้วดูสิกว่าจะจับเข้าไปในกระสอบถุงปุ๋ยได้ไม่ง่ายนะ

ตายแล้วตายแล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็จับมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ห่างไกลจากจุดตรงนี้นะไม่ใช่บอกไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เดี๋ยวมันมาอีก มันใกล้ไป
มันไกลไป เออตกลงมาเจออยู่บ้านเลขที่อะไรนะ
อันนี้ไงเดี๋ยวขอดูอีกทีคุณอย่าถามเร็ว
ทับสาม จะได้ระวังจะได้ระวังบ้านอื่นก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน

เออแล้วมันจะงั้นจริงไหม งู ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้